เมนูแซ่บเราต้องไปต่ออย่าได้หยุดยั้งตรงนี้
เพราะว่าที่จังหวัดอ่างทองก็มีส้มตำถาดใหญ่ไซส์บิ๊ก
ที่เรียกว่าบิ๊กตั้งแต่ครกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
หน้าตาอาหารจะเป็นยังไงไปดูกันเลย

นี่เมนูมีหลายเมนูเลยนะเอามาให้ดูเรียกน้ำย่อยกันไปเลยนะคะ
สุดยอดส้มตำถาดรสเด็ดร้านนี้คือร้านเจ๊ดาวส้มตำเงินล้านนะคะ
ร้านนี้นะคะเขามีดีที่น้ำปลาร้า

น้ำปลาร้านี่เขาบอกว่าเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับความสวย

ไม่ใช่น้ำซุปครับ ขนาดนั้นเลยเหรอคะ จะได้สวยมากๆแต่ว่าจะสวยแน่นอนถ้าไปแซ่บที่ร้านนี้ค่ะ
เพราะว่าเมนูขึ้นชื่อเขาคือส้มตำถาดที่ครบเครื่องจริงค่ะ
เปรี้ยวหวานมันเค็มเริ่มต้นกันเลยดีกว่านำพริกกระเทียมใส่ลงไปในครกขนาดใหญ่
ตามด้วยเส้นมะละกอสดใหม่ไม่เหมือนใครนะคะอย่าลืมโขลกให้มันเข้ากันแบบนี้ก่อน
ได้ยินเสียงไหม คกกับสากกระทบกันแล้วก็มีช้อน
และนี่แหละนี่แหละเมื่อสักครู่นี้เข้าใส่ลงไปเลยค่ะ
เชื่อเหลือเกินคุณผู้ชมที่ดูอยู่น้ำลายสอตามพวกเราไปแน่
กลืนตามไม่ทันเลยนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน

ให้ฟังเสียงเสียงนี้แหละนะ สั่งเลย

แล้วก็ตักสิคะตักเสิร์ฟใส่จานค่ะพร้อมทานเลยนะคะ
ไปถามสูตรเด็ดเคล็ดลับดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง

เรามีไอเดียไงทำไมคนถึงเต็มร้านไปหมดในปัจจุบัน

แล้วคุณแม่ก็บอกกับขายส้มตำมาก่อน

เราจะทำยังไงให้เมนู

แล้วลูกค้าชอบของทะเลแล้วก็ปลาร้ากับของทะเล

เส้นมะละกอนะคะจะเป็นเส้นแบบ

ส้มตำเส้นมะละกอสับ

มันจะไม่ยุ่ยไม่เปื่อยไม่นุ่ม
ไปกับน้ำของส้มตำเนี่ยนะคะ

บอกไว้เลยว่าใครอยากจะไปทาน
ก็ไปแซ่บกันได้นะคะทุกวัน

น้ำยายน้ำยายมาไงเนี่ยน้ำยายใหญ่เลย

เรื่องของความอร่อยแบบนี้มีมานำเสนอกัน
จุใจเลยในตลอดข่าวเช้านี้